ท่านผู้ชมครับวันนี้มีเหตุระทึกเกิดขึ้นที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
เป็นห้างดังแถวถนนรัฐนาธิเบสค่ะนะฮะโอ้โห คนที่รู้ข่าวก็เป็นห่วงไปด้วย
จริงค่ะเห็นแล้วตกใจกันเลยอะ ไปดูฮะเนี่ยไปไล่ยิงกันฮะ
แต่โชคดีไม่มีใครเจ็บไม่มีใครเสียชีวิตนะครับ ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยนะฮะ

คนก็วิ่งหนีกันเห็นไหมครับ ก็ยังว่าแหละเนาะเราก็เพิ่งผ่านเหตุการณ์แห่งความเศร้าสลด
แล้วก็น่าตกใจที่เกิดขึ้นที่โคราชค่ะพอมันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก
เนี่ยอย่างเนี้ยฮะ คนนี้ที่นั่งอยู่เนี่ยเห็นไหมพอปึ้งมาคนก็วิ่งออกมาเลยเนี่ย
คุณผู้ชมครับเป็นเหตุผู้ชายคนหนึ่งก็ใช้ปืนไปขู่แล้วก็ไปยิงใส่อดีตภรรยา
ค่ะแต่โชคดีที่ยิงไม่โดนเขาแล้วก็ไม่มีใครโดนกระสุนนะครับ
นี่เป็นภาพจากผู้ประสบเหตุคนหนึ่งที่ใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายเอาไว้
นี่เป็นอาวุธปืนที่คนร้ายใช้ก่อเหตุนะฮะ
แล้วก็มีกล้องวงจรปิดของร้านค้าที่บันทึกเอาไว้ได้ด้วย
เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบห้านาฬิกาห้าสิบนาที

ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี
ภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านค้าที่ท่านชมไป
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสองนัดแต่ความจริงเขายิงไปสี่
คนที่มาจับจ่ายซื้อของก็วิ่งหนีกันหมดนะฮะ
มีรายงานว่าคนก่อเหตุเป็นผู้ชายนะครับสวมเสื้อยืดแขนสั้นสีเขียวกางเกงขาสั้นสีดำ
ตอนก่อนเกิดเหตุเดินเข้ามาที่ชั้นหนึ่งซึ่งเป็นจุดที่เป็นลานจัดงานแสดงสินค้า
แล้วก็มาทะเลาะกับผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งเขามาขายผ้านวมเป็นพนักงานร้านผ้านวม
ก่อนจะใช้ปืนลูกโม่ขนาดจุดสองสองยิงขึ้นฟ้าเพื่อข่มขู่แล้วก็ยิงใส่อีก
รวมแล้วสี่นัดแต่โชคดีที่ไอ้ตอนที่ยิงใส่เนี่ยกระสุนมันพลาดเป้าหมด
พอกระสุนพลาดเป้าหมดนะครับผู้ก่อเหตุไม่หยุดนะฮะ
เดินเข้าไปชกต่อยทำร้ายฝ่ายหญิงจนได้รับบาดเจ็บ
ค่ะคือเจ็บจากการถูกชกต่อยทำร้ายนะฮะอ่าไม่ได้ถูกยิงนะครับ
แต่ก็นี่แหละเธอก็เจ็บอะใช่ไหมถูกทำร้ายจนเจ็บ
คนก่อเหตุถูกควบคุมตัวได้นะครับชื่อนายนิรันดิลิ่มประสิทธิ์
อายุสี่สิบเอ็ดปีเป็นสามีของผู้หญิงที่บาดเจ็บที่ถูกทำร้าย
รอปภของห้างเข้ามาจับตัวไว้นะครับนี่ฮะจับไว้ได้นะครับ
นายคนนี้แล้วก็แจ้งตำรวจตำรวจก็มาถึงด้วยความรวดเร็วเลยนะฮะ
แล้วก็ควบคุมตัวต่อเลยนะครับก่อนก่อเหตุนายนิรันดร์อ่า
จอดที่ลานจอดรถหน้าห้างแล้วก็เดินเข้าไปก่อเหตุ
ตรงจุดแถวนี้ที่ตำรวจพาไปชี้จุดทำแผนนะครับ
ตำรวจควบคุมตัวได้นำไปสอบปากคำดำเนินคดีที่สพรัฐนาธิเบส
ส่วนคนเจ็บก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะฮะ ผู้ต้องหา เบื้องต้นเนี่ย
คาดว่าเกิดจากเรื่องของความหึงหวงแล้วก็มีรายงานด้วยนะครับ
ว่าไม่ใช่แค่เหตุการณ์ในวันนี้เท่านั้น อืม เมื่อวานนี้นะฝ่ายหญิงก็ยังถูกนายคนนี้เนี่ย
เอาปืนกระบอกเดียวกันที่เอาใช้วันนี้ไปยิงข่มขู่ที่หน้าบ้านมาแล้วครั้งหนึ่ง
แล้วฝ่ายหญิงเขาไปแจ้งความไว้ที่สพปากเกร็ดค่ะแต่ไม่หยุดนะฮะ

ให้คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่ห้างที่เกิดเหตุนะคะ
ไปคุยกับนางสาวจีรภานินบ่อเขาเปิดร้านรองเท้า
ใกล้ใกล้กับร้านผ้านวมของผู้หญิงที่ถูกยิงอะค่ะ
เธอบอกว่าเธอเองเพิ่งมาขายของได้แค่สามวัน
ตอนเกิดเหตุก็ยืนคุยอยู่กับฝ่ายหญิงนะ
เห็นเลยว่าคนก่อเหตุเดินตรงเข้ามา
ฝ่ายหญิงตะโกนร้องแบบร้องกรี๊ดนะคะ
ตะโกนว่าพี่จะมาทำอะไรหนูแล้ววิ่งหนีเลย
ฝ่ายชายชักปืนออกมา
ตัวนางสาวจิรภาที่อยู่ร้านข้างก็เลยรีบวิ่งไปบอกประชาสัมพันธ์
ว่ามีผู้ชายพกปืนเข้ามาในห้าง
แล้วปืนก็ดังปั้งนัดหนึ่งเลยค่ะนัดแรกก่อน
หลบเข้าไปอยู่ในร้านขายเสื้อผ้าร้านหนึ่ง
แล้วทีนี้ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นต่อ
พอปืนเงียบฝ่ายชายและฝ่ายหญิงมาตบตีกันต่อค่ะ
คือฝ่ายชายทำร้ายร่างกายฝ่ายหญิงนะคะ
รอปภของห้างก็เลยมาระงับเหตุค่ะ
ใช่ค่ะเดินตรงมาทางนี้เลยค่ะแล้วน้องผู้หญิงเขาคุยโทรศัพท์อยู่
เขาเห็นเขาเห็นแล้วเขาก็เลยตะโกนว่าจะมาทำอะไรหนู
พี่จะมาทำอะไรหนูแล้วเขาก็เลยกรี๊ดกรี๊ดแล้วเขาก็วิ่งอ้อมเนี้ย

ก็เลยวิ่งสวนกับเขาออกไปแล้วเขาก็วิ่งเข้าข้างพี่ไปอย่างนี้
พอพี่เห็นเขาควักปืนแค่นั้นแหละพี่ก็เลยวิ่งสวนกับเขาออกไป
ประชาสัมพันธ์บอกว่าไปตะโกนบอกน้องประชาสัมพันธ์ว่า
พี่มันมีปืนมันมีปืนแค่นั้นมันก็ดังเลย

น้องผู้หญิงน่าจะล้มอยู่ตรงข้างซัดฟาวอะค่ะ
อ่าแล้วก็น่าจะน่าจะตีกันตรงเนี้ย

ต้องถือว่าคุณจิรภา

ตอนนั้นแล้วก็รีบไปแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เขา
แจ้งเตือนคนอื่นด้วย จริงค่ะแล้วก็ทางห้างก็มี
มาตรการที่ค่อนข้างแบบไวแล้วก็เร็วมาก

แล้วก็เห็นเหตุการณ์ตอนยิงกันเนี่ยนะคะ

ยิงผู้หญิงก็ออกไปตรวจสอบก็เห็นเลย
คนร้ายกำลังลงมือทำร้ายผู้หญิงอยู่

แล้วก็เห็นว่าปืนถูกทิ้งเข้าไปแล้วไปทิ้งในถังขยะ
ก็เลยตัดสินใจเข้าไปล็อกตัวคนร้ายเลยนะคะ
แล้วก็แจ้งตำรวจค่ะ แต่คือผมเข้ามาถึงอะคือไม่เห็นตอนยิง แล้วเห็นตอนเขาชกต่อยกัน เขากำลัง
ชกผู้หญิงอยู่ผมก็เลยเข้าไปห้าม แล้วก็เลยสอบถามเขาว่าปืนอยู่ไหนเขาบอกว่าโยนทิ้งผมก็เลยมาเก็บเอาตรงเคาน์เตอร์พัฒบัน ก็คือตัวเขาผมบอกให้หยุดเขาหยุดแต่เราไม่ได้ยังไม่ล็อกตัวแต่คือเขาหยุดก่อเหตุ ก็เก็บตัวปืนแล้วก็คอยล็อกตัวเข้ามานี่ครับ แล้วตัวเขาใครเป็นคนล็อกได้ เราก็เลยหลังจากได้อาวุธปืน ตัวมาที่ อืม นี่นะคะทางด้านตำรวจค่ะพลตำรวจตรีไพศาลวงศ์วัชระมงคล
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนนทบุรี
ก็มาตรวจสอบที่จุดเกิดเหตุนะคะ
ก็บอกว่าสอบปากคำผู้ต้องหา
หลังจากรอปภช่วยรวบตัวแล้วก็แจ้งตำรวจเนี่ยนะคะ
ผู้ต้องหาก็รับสารภาพวางแผนมาจากบ้านเลยค่ะ

หึงหวงอดีตภรรยาที่เลิกกันไปประมาณสองสามปีได้แล้ว
มีลูกด้วยกันสองคนลูกก็โตแล้วนะคะอายุสิบสี่ได้แล้วอะ
กันไปเพราะปัญหาส่วนตัวแต่ยังติดต่อกันบ้าง
นี่ค่ะคือปืนที่คนร้ายใช้ก่อเหตุ
ที่รอปภบอกว่าคนร้ายเอาไปทิ้งถังขยะ

ก็เลยไปรวบตัวคนร้ายแล้วแจ้งตำรวจ
เมื่อวานนี้ทางตำรวจสพปักเกร็ดได้รับแจ้งจากผู้หญิงนะคะ
บอกว่าฝ่ายชายไปบุกทำร้ายที่บ้านมาแล้วนะคะ

คือบุกไปยิงโดนกระจกบานเกร็ดแตก

แต่ไม่เจอนะคะจนวันนี้สามโมงห้าสิบ
เกือบเกือบจะสี่โมงเย็นฝ่ายชายก็ขับรถมาเป็นรถตู้ค่ะ
มาจอดหน้าห้าง ไปที่ชั้นหนึ่งฝ่ายหญิงไปเปิดบูธขายผ้านวม
พอฝ่ายชายไปถึงไม่พูดไม่จาอะไรเลยค่ะคุณผู้ชม
รัวปืนยิงใส่สี่นัดนะคะคนก็วิ่งหนีกันกระเจิงนะคะ
แต่โชคดีที่กระสุนไม่โดนใครสิ้นเสียงปืน
ฝ่ายชายก็จับตัวฝ่ายหญิงแล้วทำร้ายเลย
จุดที่ทำร้ายเนี่ยอยู่ใกล้กับประตูทางออกนะคะ
รอปภมาไวมากมาเร็วมากจับเอาไว้ได้
คนร้ายเนี่ยก่อเหตุใช้เวลาแค่นาทีเดียวนะนาทีเดียวเลยค่ะ
เขาเกิดความหึงหวงภรรยานะครับคิดว่า
จะนอกใจไปมีอะไรต่างนะครับ
ซึ่ง จากการสอบถามแล้วก็
ภรรยาก็ไม่ได้มีพฤติการอย่างนั้นนะเขาคิดมาก่อน
ว่าถ้าเจอเจอภรรยาที่ไหนเนี่ยจะยิง
คือความตั้งใจอยากจะเอาให้เสียชีวิตอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะท่าน
น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
เมืองต้นตำรวจแจ้งข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
พาอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนเข้าไปในเมืองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และข้อหาเสพยาเสพติดด้วยนะคะ

เพราะไปตรวจปัสสาวะแล้วม่วงค่ะเสพยาด้วยนี่ไง
โอ้โหแล้วไปหึงห่วงเขาแล้วก่อเหตุแบบนี้เนี่ยใช่ไหม

คือต่อให้เขาจะมีใครใหม่หรือไม่ยังไงก็ตามเนี่ย

ใช่ไหมคุณเลิกกันแล้วคุณจะไปหึงหวงแล้วไปไล่ทำร้ายเขาแบบนี้ไม่ได้นะครับ
ทีนี้เราก็ไปที่บ้านของผู้เสียหายนะครับท่านผู้ชมครับ
เพื่อไปดูว่าเรื่องราวเนี่ยมันเป็นยังไง

นายคนนี้ถึงมาก่อเหตุขนาดนี้นะครับ
นางสาวสุพัตราพงเฉลียวผู้บาดเจ็บนะฮะ
เธอบอกว่านายนิรันดิ์คนก่อเหตุเนี่ยเป็นอดีตสามี
เลิกรากันมาเกือบสองปีแล้วเพราะฝ่ายชายติดยาเสพติด

ก่อเหตุวันนี้ก็เสพยา งานการไม่ทำชอบทำร้ายร่างกายเธอ
หลังจากเลิกกันแต่นายนิรันดิ์ยังพยายามติดต่อ
แล้วก็ตามตื้อเธอมาตลอดแต่เธอไม่ยอมคุยด้วย
เมื่อยี่สิบหกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
นายนิรันดิ์ได้โพสต์โชว์ภาพอาวุธปืนในเฟซบุ๊ก

โพสต์ปืนแบบนี้แล้วส่งข้อความมาขู่ฆ่าเธอ
ก็เลยไปแจ้งความไว้ที่สพปากเกร็ด
ตำรวจก็เดินทางไปที่บ้านของนายนิรันดิ์ในตอนนั้นแต่ไม่เจอตัว
แล้วเมื่อคืนฮะนายนิรันดิ์โผล่มาที่หน้าบ้านของเธอครับ
แล้วเอาปืนมายิงขู่ นี่ฮะ
แต่เมื่อคืนก็ เนี่ยฮะยิงขู่แล้วก็ หายไปหนีไปนะครับ
วันนี้เธอมาขายของตามปกติอยู่นายนิรันดิ์เดินมาที่ร้าน
แล้วก็ใช้ปืนขึ้นมาจ่อยิงซึ่งเธอเนี่ยระวังตัวอยู่แล้ว
ก็เลยกระโดดหลบแล้วก็วิ่งหนีนายนิรันดิก็เลยยิงไม่ถูก
แต่นายนิรันดร์วิ่งตามนี่ฮะนายนิรันดร์นะฮะยังวิ่งตามแล้วก็ไล่ยิงเธออีก
ก่อนจะวิ่งตามมาทันแล้วก็มาลงมือทำร้ายเธอ
ที่สพปะเก็ตเมื่อคืนตอนกี่โมง
ตอนสี่ทุ่มก่อนหน้านี้หนูเคยไปแจ้งก่อนคือเขาโพสต์ลงว่าเขาจะมายิงหนูหนูก็ไปแจ้งก่อนสายสืบ สายสืบก็ไปดูที่บ้านก็ไม่อยู่จนเขามาตามที่ทำงาน อืม

แต่ว่าหนีไปได้ทุกรอบวันนี้มาก่อเหตุอีก
แม่ของผู้เสียหายบอกว่าเมื่อคืนนี้นายนิรันดิ์คนก่อเหตุมาที่ห้องพักที่อยู่ด้วยกันแปดคน
เป็นห้องเช่าเล็กมีตัวแม่นะมีผู้เสียหายที่เป็นลูกสาวมีหลานสาวอีกสองคน
ก็คือลูกของนางสาวสุพัตรานี่แหละนะครับแล้วก็หลานหลานคนอื่นอีกสี่คน
ทุกคนยังเด็กไม่ถึงสิบขวบอยู่กันแปดคนมีแต่ผู้หญิงกับเด็ก
นายนิรันดิ์มาถึงหน้าห้องเช่าเนี่ยฮะแล้วก็มาเคาะประตูเรียกบอกว่าอาจจะเอาเงินมาให้ลูก
เขามีลูกกับผู้เสียหายสองคน บอกจะเอาเงินมาให้ลูกพอลูกสาวเปิดประตูใช่
บุกเข้าไปในห้องทันทีแล้วเอาปืนไปจ่อยิงใส่ลูกสาวของแม่เนี่ยสองนัดแม่บอก
แต่กระสุนมันด้าน ยิงแล้วนะแต่กระสุนมันด้าน แม่ก็เลยกระโจนเข้าไปจับนายนิรันดร์
แล้วก็พยายามดันไม่ให้เข้ามาในห้องกลัวว่าเดี๋ยวมายิงเนี่ยแล้วปืนมันออกมาเนี่ย
เดี๋ยวมันจะไปโดนหลานแต่ที่สุดแล้วปืนมันก็ออกมาหนึ่งนัดนะฮะลั่นออกมาหนึ่งนัด
แต่โชคดีไม่โดนใครนะ ลูกสาวของฝ่ายชายนะครับก็เลยตะโกนให้คนมาช่วย
บอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วยพ่อมายิงแม่แล้วชาวบ้านก็มาช่วยกัน ก็หนีไป
ก็ไปแจ้งตำรวจก็หาไม่เจอนะครับซึ่งทั้งสองคนนี้เขาเลิกกันมาสองสามปีแล้วครับ
เพราะว่าฝ่ายชายติดยาบ้าอย่างหนัก แล้วยังชอบทำร้ายร่างกายภรรยา
ทำร้ายร่างกายเป็นประจำหลังจากจับตัวได้ตอนนี้ทางครอบครัวของผู้เสียหายเขาบอกเขาสบายใจมาก
คือนอนหลับกันสักทีนึงเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาโดยเฉพาะตั้งแต่วันที่โพสต์เฟซบุ๊กขู่ฆ่าเนี่ยนอนกันไม่หลับเลย
พอเปิดประตูปุ๊บ มันก็ยิงยิงแต่กระสุนด้าน ยิงปุ๊บกระสุนด้าน
หนูก็วิ่งออกมาหนูก็เลยผลักมันออก ผลักมันออกปุ๊บนี่
ก็มานี่มามาตีกันตรงนี้ เพราะหนูกับมันสองคนเพราะ
หนูไม่ให้ลูกหนูออกเพราะมันตั้งใจเอาลูกหนู พอปุ๊บ
กระสุนยืนมันขึ้นไปข้างบนไง พอพอพอขึ้นไปข้างบนปุ๊บ
มันก็เลยตกใจมันก็วิ่งขึ้นรถไปแต่เนี่ยเป็นหลักฐานได้เลยค่ะเนี่ย
เชื่อมันนั่นแหละโอ้ยดีใจโล่งใจเพราะทุกคืนเนี่ย
นอนภาวะเมื่อคืนตำรวจมาแล้วมันลงโพสต์ว่าสะใจที่มายิง
คือพวกนี้มึงไม่มีใครช่วยมึงมึงตายแน่
จับมันได้แล้วโล่งใจเพราะลูกหลานมันต้องเรียนหนังสือ
แล้วถ้าเมื่อคืนถ้ายิงโดนเด็กจะทำไงอะ
นี่ฮะนายนิรันดินอกจากก่อเหตุแล้วก็โพสต์ขู่เขาไว้ด้วยนะครับ
เรื่องของอาวงอาวุธปืนขู่ฆ่าเขาเอาไว้นะครับ
ตอนที่ขู่ฆ่าเขาเนี่ยโพสต์ปืนโชว์เนี่ย
ยังบอกว่าให้อดีตภรรยาเนี่ยพาตำรวจมาด้วยเลยก็ได้
ไม่กลัวอยู่แล้วเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าผิดพรบคอมด้วยนะ
ใช่ค่ะเออกล้านะโพสต์ภาพปืนโพสต์ขู่ผ่านโซเชียลอย่างนี้
แล้วไปก่อเหตุจริงด้วย เออไปยิงที่บ้านไปยิงที่ห้างที่เขาทำงานอยู่
ยิงจริงด้วยนะแต่โชคดีคือปืนมันด้านกับยิงแล้วไม่โดน
เพราะฉะนั้นตอนนี้ คุณแม่ของผู้เสียหายบอกว่า
โล่งใจเนี่ยแต่ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ต้องยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือครอบครัวนี้นะฮะ
เพราะถ้านายนิรันดิ์จะได้ประกันตัวหรือว่าจะพ้นโทษพ้นคุกอะไรออกมาก็แล้ว
แต่เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยนี่แหละ เขาก็อยู่กันอย่างหวาดภาวะ
จะทำยังไงถึงจะเคลียร์กันได้ให้จากกันด้วยดีใช่ไหมครับ